น่ากลัวมากเลยคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบสามออกมาซื้อของ
แล้วจังหวะยังไงอีท่าไหนรถเมย์คันตั้งเบิ้ลเริ่ม
คือเหมือนกับจังหวะเลี้ยวหรืออะไรมองไม่เห็น
ทับแล้วชนคุณยายคุณคิงแล้วคือบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ค่ะสองข้างแล้วขออภัยนะคะคือไส้ทะลักออกมาเลยอะเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้เองเลยนะคะที่กลางสี่แยกศรีหน้า
ศรีย่านค่ะตรงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูรถเมคันนี้นะคะคือรถเมคันนี้คือสายหกสิบหก
เขาจะวิ่งเส้นทางระหว่างสายใต้ใหม่กับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
คือพอเกิดเหตุแล้วก็อยู่ตรงนั้นแล้วดูนี่นี่ตรงท้ายรถอะ
ล้อหลังด้านขวาไปเจอร่างของคุณยาย
คือทุกคนพยายามเข้าไปช่วยประถมพยาบาลคุณยายุพินนะคะ
อายุแปดสิบสามปีอยู่ตรงทางม้าลายเลย
บาดเจ็บสาหัสขาหักสองข้างไส้ทะลักออกมา
เจ้าหน้าที่มาถึงเร่งทำการปฐมพยาบาลและนำส่งต่อโรงพยาบาลวชิระค่ะ
คนขับรถเมย์นายอำพลศรีนามเล่าแบบนี้
ขับรถออกมาจากขนส่งสายใต้ก็คือจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
มาถึงตรงถนนสามเสนตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่ก็ใช้ประจำแหละ
มันก็มีการปิดการจราจรแล้วเขาจำเป็นที่จะต้องเลี้ยวขวาเพื่ออ้อม
ไปใช้อีกเส้นทางหนึ่งระหว่างที่จังหวะตีวงเลี้ยว
เจ้าตัวบอกเลยยอมรับผมมองไม่เห็นจริงว่ามีคนข้ามถนน
แล้วญาติเนี่ยบอกแบบนี้ญาติของคุณยายบอกว่ายายยุพินเนี่ยอยู่
อาศัยอยู่ในซอยสามเศษสิบเก้าด้วยล่ะค่ะตอนเช้าเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุคือเดินออกมาตลาดจะมาซื้ออะไรซื้อข้าว
ซื้อต้มเลือดหมูให้หลาน หลานเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งด้วยนะคะ
แต่ไม่รู้จริงว่าทำไมยายถึงมาถูกรถเมทับอยู่แบบนี้
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครอยู่ระหว่างสอบประคำพยานแวดล้อมและเดี๋ยว
น่าจะต้องมีกล้องวงจรปิดคงต้องไปตรวจสอบเรื่องของกล้อง
เพราะมีพยานเนี่ยที่เขาอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เขาบอกแบบนี้ว่าก่อนรถเมย์เนี่ยจะทับเข้ากับคุณยายยุพิน
มันมีมอเตอร์ไซค์มาเฉียวคุณยายจนล้มไปก่อนก่อนที่รถเมย์จะมาถึง
แล้วเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้รถเมย์มองไม่เห็นหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ต้องรอตรวจสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์
สอบปากคำและเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดค่ะ